มาเล่าคดีที่คุณภาคภูมิโปรยไว้เมื่อสักครู่นี้หน่อย
ที่บอกว่าจริงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยนับนิ้วดูครึ่งปีแล้วนะคะ
เกิดตั้งแต่ สิบเก้า พฤษภาคมเป็นคดีฆ่าสยองเศรษฐีนีที่เชียงใหม่
ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าสยองมากเพราะว่าจากสภาพที่เจอศพเนี่ยค่ะ
เลือดเนี่ยนองเต็มพื้นห้องครัวไปหมดเลย
โดนแทงเข้าไปสี่แผลแทงเข้าที่ราวนมขวาแทงเข้าที่ทางข้อมือบ้าง
หลายต่อหลายที่นะคะและสุดท้ายเนี่ยเศรษฐีนีคนนี้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ตอนนั้นตำรวจเนี่ยเขาไล่ทำงานกันหนักมาก
สอบสวนคนใกล้ชิดคนในครอบครัวคนที่อยู่ที่บ้านตอนเกิดเหตุ
พยานแวดล้อมทุกอย่างจนกระทั่งหกเดือนผ่านไป
ล่าสุดค่ะมีการออกหมายจับสามคนด้วยกัน
คือก่อนที่จะไปดูว่าผู้ต้องหาคือใครที่ถูกออกหมายจับและควบคุมตัวได้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เราไหนก็ดูย้อนคดีตรงนี้แล้วในวันนั้นน่ะนะคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคืนวันที่สิบเก้าพฤษภาคม
พื้นที่แถวบ้านของผู้ตายเนี่ยผู้ตายอายุหกสิบสองชื่อนางสมบุญอินสันเนี่ยนะฮะ ค่ะ
เขาก็เป็นเศรษฐีนี่อะนะมีงานวัดอะไรกันด้วยนะ
นางสมบูรณ์ผู้ตายเขาก็ไปงานวัดแล้วกลับมาที่บ้านปรากฏว่าถูกคนร้ายบุกเข้ามาแทงเสียชีวิต ค่ะ
ที่บ้านเนี่ยมีอดีตสามีอยู่ตรงนี้นะอยู่ที่บ้านหลังนี้มีลูกสาวกับลูกเขย
พอ ตกดึกที่มันเกิดเหตุแล้วเนี่ยแล้วคนที่บ้านมาพบศพ
ทั้งลูกสาวลูกเขยนะอดีตสามีนี่ฮะอันนี้คือเสื้อดำเนี่ยคือลูกเขย
ของผู้ตายเขาก็มาชี้จุดให้ตำรวจดูเนี่ยคาดว่าจะเป็นอย่างนี้ฮะ
คนร้ายมันน่าจะมาแบบนี้แล้วบุกมาแทงตรงนี้แล้วก็ปีนออกไปทางตรงนี้แบบนี้
ลองฟังวันนั้นหน่อยที่ลูกเขยเขาเล่าให้ตำรวจฟังไว้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นที่ แม่ยายแม่ภรรยาของเขาถูกคนร้ายแทงตาย
ก็คือผมนอนเล่นโทรศัพท์กับแฟนอยู่ในห้องตรงนี้ครับผมครับ
แล้วก็เดินเข้าไปตรงมุมตรงที่พัดลมสีแดงซึ่งจะมีโต๊ะวางโต๊ะยาวขวางครับผมแม่
ผมได้ยินเสียงแม่วางหมวกกันน็อกกับเสียงกุญแจรถ
จากนั้น ได้ยินเสียงร้องเหมือนแบบ เจ็บปวดครับผม
ร้องครั้งเดียว
แฟนก็บอกว่าพอแม่เหรอ
ก็คือแบบให้ดูแม่ผมก็เลยเปิดผ้าม่านตรงนี้
จากนั้นช่วงที่กล้าคนร้ายอยู่ตรงหัวมุม
จากนั้นผมก็วิ่งตาม วิ่งตามออกจากหักมุมตรงเนี้ย
จากนั้นในในส่วนของใต้ต้นช่วงลำไยตรงนั้นช่วงนั้น
จะมืดที่ผมพอไปถึงตรงนู้นเสร็จปุ๊บผมเห็นแค่ไฟฉายที่คนร้ายตก
นี่คือลูกเขยบอกเห็นคนร้ายด้วย คือเป็นพยานอย่างดีเลยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันวิ่งออกไปเลย เออเขาบอกเขาวิ่งตามด้วยแต่ไม่ทันจริงจริง ผ่านไปหกเดือนใช่ไหม
ผ่านไปหกเดือนค่ะลูกเขยคนนี้แหละค่ะคือหนึ่งในสามที่ถูกออกหมายจับนะคะ
ลูกเขยนี่คือนายทศพรแก้วน้อยอายุสี่สิบเอ็ดปี อีกสองคนคือนายอุดมอินต้อวัยหกสิบห้าปี ครับ
อดีตสามีของผู้ตายก็คือพ่อตานะครับแล้วอีกหนึ่งคนก็คือนางพัชริน
นางสาวพัชรินคนนี้เป็นลูกสาวก็คือทั้งสามคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้นตอนเกิดเหตุ
ภาพซ้ายมือนี่คืออดีตสามีของผู้ตาย ขวามือก็คือคนที่เล่าเมื่อสักครู่นี้ ลูกเขย ใช่ค่ะ ลูกเขย
ส่วนลูกตอนลูกสาวเนี่ยได้ประกันตัวไปห้าหมื่นบาทกลายเป็นว่าคนที่ถูกฝากขังเนี่ยมีสองคนนี้
เพราะว่าตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานก็เลยไม่อนุญาตให้ประกันตัว อืม
ทีนี้ตำรวจเขาบอกเขามั่นใจมาก เพราะว่าเขารวบรวมมาเนี่ยครึ่งปี ทั้งพยานแวดล้อมและที่สำคัญเขามีพยานหลักฐานด้านนิติศาสตร์ ครับ
ขออภัยนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งตำรวจบอกมั่นใจมาก ใช่ค่ะถึงได้ออกหมายจับได้ทีนี้ระหว่างที่ตำรวจจะนำผู้ต้องหาทั้งสองคนไปฝากขัง เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ เอาไว้
ต่อที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่มีคนมาเยี่ยม คนที่มาเยี่ยมคือนายคำอินสันพ่อของนางสมบุญผู้ตายอะค่ะ
พ่อตาครับมาเยี่ยมลูกเขยกับหลานเขยเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะอายุอนามแปดสิบสี่ปีแล้วนะคะ คือพ่อของผู้ตาย
แต่มาเยี่ยมใช่ไหม มาเยี่ยมค่ะแล้วก็ยังยืนยันกับผู้สื่อข่าวยืนยันกับตำรวจด้วยว่าไม่เชื่อว่าลูกเขยกับหลานเขยจะเป็นคนลงมือก่อเหตุฆ่าลูกสาวตัวเอง อืม
อยู่ด้วยกันมานานเขาเป็นคนดี ฟังเสียงพ่อตาหน่อยนะคะ ครับ เรื่องเป็นยังไงมันทำไมเป็นอย่างนี้ครับ
ให้ความอุปการะลูกอย่างดีเลย คือ ก่อนจะออกตรามาซื้อรถ

เป็นคนดีตารับรองว่าเป็นคนดีแน่นอน

โดนแจ้งความข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนแล้วก็แจ้งความเท็จ

ให้ที่พักพำนักแก่ผู้ต้องหา
ทีนี้ระหว่างที่พนักงานสอบสวน

ทั้งนายอุดมและทศพรไปขึ้นรถเนี่ยนะคะ

ออกจากที่สถานีไปที่รถเนี่ยนะคะ

ของนายทศพรเนี่ยลูกสาวผู้ตายก็โดน
ข้อหาแจ้งความเท็จเหมือนกัน ใช่ค่ะแต่ว่าได้ประกันตัวไปแล้ว
ก็เลยกลายเป็นแค่สองคนเท่านั้นที่ถูกนำตัวไปฝากขัง
ทศพรก็ยังคงยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองกับผู้สื่อข่าวนะคะ
ว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในคดีนี้จริง
นายอุดมเองก็พูดเหมือนกันว่าเขาบริสุทธิ์
ไม่มีทางฆ่าอดีตเมียตัวเองแน่นอนค่ะ
วันเกิดเหตุเนี่ยคือค่ำสิบเก้าพฤษภาคมนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักในหมู่บ้าน
ในพื้นที่ตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่

นะฮะนางสมบุญอินสันเจ้าของบ้าน
วัยหกสิบสองปีถูกคนร้ายบุกเข้ามาแทงด้วยมีดปลายแหลม
สี่แผลนะฮะเข้าที่สีข้างขวา
ราวนมขวาหน้าอกแล้วก็ข้อแขนซ้าย

ซึ่งผู้ตายเนี่ยก็เป็นคนมีฐานะดี
ออกเงินกู้ด้วยก็มีทรัพย์สมบัติเยอะนะ
ไปงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่ไปงานวัดแถวบ้าน
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์กลับมาที่บ้าน
ตอนกลางคืนสิบเก้าพฤษภาคมนะครับ
แล้วก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต

ภูมิกับการสพนตองบอกว่า
หลังจากเกิดคดีนะฮะ
สืบสวนก็ลงพื้นที่ทำคดีนี้อย่างหนัก
ก็สอบพยานแวดล้อมโดยเฉพาะคนที่อยู่ในบ้าน

มีลูกสาวของผู้ตายแล้วก็ลูกเขยของผู้ตาย
ตำรวจบอกว่าตั้งแต่วันนั้นนะคุณรัชพร

ท่านผู้ชม ทั้งสามคนเนี่ยให้การมีพิรุธแบบวกไปวนมา
ตำรวจก็เลยเอาทั้งสามคนไปตรวจสอบด้วยเครื่องจับเท็จ

แต่มันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องสงสัยที่จะไม่เข้าก็ได้
ซึ่งทั้งสามคนไม่ขอเข้าเครื่องจับเท็จ
ตำรวจก็เลยรวบรวมเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
แล้วเนี่ยฮะผ่านมาหกเดือนนะครับ
ตำรวจบอกว่าได้หลักฐานชัดเจนแล้วอ่า
ซึ่งรายละเอียดต้องรอฟังว่าตำรวจได้หลักฐานชัดเจนอะไร
แต่เมื่อตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับ

แล้วก็ไปจับได้ที่บ้านหลังนั้นนั่นแหละ

เพราะตั้งแต่วันนั้นทั้งสามคนก็ยังอยู่ที่นั่นนะฮะ
ซึ่งทั้งสามคนปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับ

คดีนี้ตำรวจ บอกว่าแรงจูงใจเนี่ยคาดว่า
มันมาจากการที่ ทาง ตัวของอดีตสามีเนี่ย
เขาเลิกกับผู้ตายไปแต่ตัวลูกสาวเนี่ยยังรักพ่ออยู่
คือลูกสาวเนี่ยรักพ่อมากคือ
นายอุดมกับนางสมบูรณ์เลิกกันไปแล้ว

ตอนแรกก็มีแค่สมบุญแล้วก็ลูกสาวคือพัชรินแล้วก็ลูกเขย
แต่ทีนี้ลูกสาวรักพ่อมากเลยไปพาพ่อกลับมาอยู่บ้านหลังเดียวกันด้วย
แต่ว่าตัวผู้ตายกับตัวอดีตสามีเขาก็มีเรื่องระหองระแหงกันมานานนะนะ

ทีนี้พอกลับมาอยู่อีกก็มีเรื่องทะเลาะกันอีกนะครับ
ถึงขั้นที่ผู้ตายเนี่ยอันนี้ทางภูมิกับการสพนตองให้ข้อมูลนะฮะ
ท่านบอกว่าผู้ตายเนี่ยก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยให้เงินอดีตสามีไปสองแสน
เพื่อเป็นค่าจ้างให้ออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่น
แต่กลายเป็นว่าทำให้ลูกสาวก็ไม่พอใจเพราะว่าลูกสาวเขาก็รักพ่อของเขามาก
แล้วทั้งหมดก็เลยวางแผนกันนะฮะ
จากความไม่พอใจแล้วเนี่ยยังต้องการฮุบสมบัติของผู้ตายที่มีเงินสดอยู่ประมาณเก้าแสนบาท
มีที่ดินซึ่งมูลค่าประมาณสี่ล้านบาทนะฮะ
โดยคนที่ลงมือฆ่าคนที่แทงเขาตายก็คือตัวอดีตสามีลงมือนะครับ
ส่วนตัวลูกเขยก็ให้ความร่วมมือแล้วก็มีลูกสาวอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
เพราะฉะนั้นอดีตสามีก็เลยถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายกับให้การเท็จเพราะว่าโกหกใช่ไหม
ส่วนลูกเขยกับลูกสาวก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของการให้การเท็จเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยหกเดือนที่ผ่านมาพยายามแบบให้ข้อมูลแบบหลอกล่อให้ตำรวจไขว้เขวมาตลอด

สุดท้ายแล้วก็ได้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งในที่สุดพอนำตัวทั้งสองคนก็คือตัวอดีตสามีกับลูกเขยเนี่ยไปที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่
สารก็พิจารณาแล้วเพราะว่ามีญาติของลูกเขยมายื่นประกันตัวด้วย
สุดท้ายลูกเขยในทศพรได้ประกันตัวนะคะ
ได้ประกันตัวออกไปแต่นายอุดมไม่ได้ประกันตัวค่ะ
เพราะว่าศาลเนี่ยมองว่าพฤติการเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโหดเยี่ยม
เพราะว่าโดนข้อหาฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อน
แต่ว่าพ่อของผู้ตายเขาก็ยังยังเชื่อว่าทางสามคนนี้ไม่น่าจะทำร้ายอะ
ไม่น่าจะฆ่าผู้ตายได้

ทีนี้นายทศพรได้กลับบ้านส่วนนายอุดมเข้าคุกไป
ที่ตัวลูกเขยกับลูกสาวยังคงอยู่เนี่ย
คนที่ได้ประกันตัวออกไปก็กลับไปอยู่บ้านเดิมนะ

บ้านที่แม่เขาถูกแทงตายนี่แหละ ใช่
ก็พยายามจะไปพูดคุยพยายามจะไปถาม
คุย อืม ทำยังไงล่ะไม่เจอตัวอะโทรคุยก็ได้
อืม ครับ โทรหาลูกเขยนายทศพรอะ ลองไปฟังเขาคุยกันหน่อยนะคะ ผมขอบังการได้ก่อนครับเพราะว่า ผมเก็บเอาไว้คุยในชั้นศาลดีกว่าผมปฏิเสธนะครับเนาะเพราะว่ามันพ่อเป็นคนร้ายครับ คือยืนยันเลยใช่ไหมพี่ว่าเราไม่ได้ครับผม ทั้งคนในครอบครัวนี่มันมี
คือนายทศพรเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
ยืนยันว่าทั้งสามคนที่อยู่ในบ้านในวันนั้นไม่มีใครก่อเหตุฆ่านางสมบุญ
แล้วต้องขอเรียกร้องต่อสู้หาความยุติธรรมในชั้นศาลต่อไปตอนนี้ไม่ขอชี้แจงอะไรแล้วนะครับ
ทีนี้ลองมาดูชาวบ้านในพื้นที่นะฮะเพราะว่าคุณนัทพงศ์ลงพื้นที่ไปเนี่ย
อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เป็นข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่นะ
แบบบ้านไกลเรือนเคียงที่รู้จักกันกับครอบครัวนี้รู้จักกับนางสมบุญ
เขาก็บอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยมันมีงานทำบุญที่วัดพระเจ้าเหลือม
พระเจ้าเลื่อมขออภัยนะคะแล้วทุกคนในหมู่บ้านก็ไปงานนี้กันหมดเลย
กันเกือบทั้งหมู่บ้านเลยรวมถึงนางสมบูรณ์ผู้ตายด้วย
ทีนี้พอเดินทางนางสมบุญเดินทางกลับมายังบ้านพักก็มาเกิดเหตุถูกฆาตกรรมขึ้น

ชาวบ้านเขาก็แหมก็ต้องมีการจับกลุ่มคุยกันอะเนาะ
หารือกันว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นมันเกิดแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
เขาพูดกันปากต่อปากสันนิษฐานกันไปบอกว่าคนที่อยู่ในบ้านทั้งสามคนอะ
ก็คือนายอุดมอดีตสามีทศพรลูกเขยแล้วก็พัชรินลูกสาว
น่าจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายครั้งนี้แน่เลย
อันนี้ชาวบ้านเขารวมตัวกันจับเข่าคุยกันและสันนิษฐานออกมาแบบนี้นะครับ
เพราะเขาบอกว่าคืนนั้นไม่มีใครหายไปจากหมู่บ้าน
และก่อนเกิดเหตุจนถึงหลังเกิดเหตุก็ไม่เห็นมีใครวิ่งหนี
ออกจากบ้านนางสมบุญสักคนเดียว เนี่ย อืม
พอหลังเกิดเรื่องเขาก็บอกว่า ทั้งสามชีวิตก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติแหละ
ก็ไม่ได้มีการติดตามความคืบหน้าทางคดีอะไร
ดำเนินธุรกิจทำโคมลอยต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทุกคนในหมู่บ้านพยายามเข้าไปถามเจอหน้าทีไรก็ถามตลอดเลยเออเป็นยังไงบ้าง
รู้ตัวคนร้ายหรือยังจับตัวคนร้ายได้ไหม
แต่ครอบครัวนี้คือคนที่เหลืออยู่ทั้งสามคนเนี่ย
ไม่ตอบอะไรเลยไม่บอกข้อมูลอะไรด้วย
แล้วเขาบอกว่าท่าทีทั้งสามคนเปลี่ยนไป
จากที่เคยเจอหน้าทักทายพูดคุยกัน
กลายเป็นเงียบไม่คุยไม่สูงสิงกับเพื่อนบ้านเลยค่ะ
จนกระทั่งญาติของนางสมบุญเนี่ยเดินทางไปยื่นหนังสือที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า

ถึงได้รู้ว่าอ้าวโดนออกหมายจับทั้งสามคนเลย
ทั้งฝ่ายผู้ที่เสียหายพวกอะไรก็
ดำเนินชีวิตตามปกติก็ ทำกิจการไปตามนั้นไงก็

ก็เจอกับการงานก็เจออยู่
คือจะว่าไปเราก็มันเป็นพยานหลักฐานจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเนาะ
เราก็เอายังไงอะ
คือชาวบ้านก็ มั่นใจใน ใน หลักฐานจาก ตำรวจส่วนหนึ่ง
มีทางฝั่งญาติของนางสมบุญผู้ตายนะฮะ
พี่สาวแล้วก็น้องชายด้วยนะครับ

เขายังเชื่อว่าทั้งสามคนที่อยู่ในบ้านนั่นแหละ
จะเป็นอดีตสามีเป็นลูกสาวหรือว่าลูกเขยนี่แหละ
ที่ ฆ่านางสมบุญนะครับ
เพราะว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันของนายอุดม
ที่เคยบีบคอนางสมบุญจนเกือบตายมาแล้ว
เพราะว่าตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนางสมบุญไม่ให้เงินใช้

อุดมตอนนั้นบอกว่าเลิกก็ได้แต่ต้องให้เงินมาสองสามแสน

นางสมบูรณ์ตอนนั้นไม่ให้บอกมีสองหมื่นบอกว่าเงินไม่พอ
แล้วเนี่ยจนย้อนกลับมาอยู่กันอีกนะแล้วก็
มารู้ข่าวว่านางสมบุญเปียร์แชร์ได้เงินหลายแสนเชื่อว่ามันอาจจะเป็นมูลเหตุ
แล้วนางสมบุญเองก็ซื้อทองคำเก็บไว้ประมาณน้ำหนักเนี่ยสิบห้าบาท
นะฮะหรืออย่างน้องชายของนางสมบุญผู้ตายนะวันนี้ก็ใส่เสื้อรูปพี่สาว
ไปร้องขอความยุติธรรมนะบอกว่าถ้าภายในสองเดือนนี้นะ
ตอนนี้แม้ว่าจะมีผู้ต้องหาแล้วสามคนแต่ถ้าคดีไม่มีอะไรคืบหน้ากว่านี้
จะไปร้องกองปราบนะเพื่อให้เข้ามาทำคดีแทนตำรวจในพื้นที่
เพราะว่าที่ผ่านมาคดีเนี่ยแทบจะไม่คืบหน้าเลยนะครับ คนอื่นจะกล้าเข้าเหรอคนอยู่ในบ้านตั้ง
กินแกงหันมันเพิ่นก็ไม่ได้ยิน

และบ่เคยให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อต่อรูปคดี

กระบวนการของทางตำรวจเสร็จสิ้นหมดแล้ว
ตอนนี้กระบวนการเนี่ยทุกอย่างอยู่ที่ศาลแล้ว
ซึ่งเขาบอกว่าหลักแล้วเนี่ยที่ตำรวจมั่นใจจริงนอกจากหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย
ตำรวจเขาบอกนายอุดมไม่เคยให้การตรงกันสักรอบเดียว
ไม่เคยเลยขอให้เข้าเครื่องจับเท็จก็ไม่ยอมเข้า
มันก็มีพิรุธนะคะสุดท้ายแล้วด้วยพยานทุกอย่างที่เขาตำรวจเขารวบรวมมา
เขาทำงานกันอย่างหนักเนี่ยสุดท้ายศาลก็เลยยอมออกหมายจับให้